ตำรวจกองปราบกำลังเร่งติดตามตัวผู้ดูแลร้านขายวัสดุก่อสร้างและลูกน้องมาสอบปากคำนะครับ
หลังจากพบว่าต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าโบกปูนฝังดินหนุ่มชาวจังหวัด อ่า
พัทธลุงนะครับโดยชาวบ้านบอกกับทีมข่าวว่าคนตายนั้นไปเข้าฝันแม่ว่าถูกฆ่าฝังดิน
ก่อนจะแจ้งตำรวจให้ไปขุดศพขึ้นมาได้ เจาะประเด็นจากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
คนตายไปเข้าฝันบอกแม่เขา ว่าเขาถูกฆ่าปาดคอ แล้วก็ฆ่าหมกในถังสองร้อยลิตร
เราเทปูนหมกไว้แล้วก็ กบอยู่ใน หลังที่ก่อเติมก่อสร้างขายของอะไรเนี่ย
ตรงหลังหลังร้านเขาเป็นป่าปืออะ
แล้วก็เอาปูนกบแล้วเอาแม็กโคกบกบอีกทีหนึ่ง
ไปแจ้งความแล้วพาพาพวกตำรวจไปดูเขาไม่คงมาขุดเมื่อคืนมั้งเมื่อคืนนี้เอง
นี่เป็นบ่อแสสำคัญที่สุดที่ทำให้ตำรวจกองปราบขุดพบศพของนายอัญชาหนูประทุมหรือขิก
ชาวอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงหลังเข้ามาทำงานที่ร้านก่อสร้างย่านบางเขน
ก่อนจะหายตัวไปโดยตำรวจและกู้ภัยใช้เวลาขุดความลึกกว่าสี่เมตร
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเจอศพของนายขิกถูกฆ่าโบกปูนในถังน้ำมันกว่าสองร้อยลิตร
ซึ่งก่อนหน้านี้มีเบาะแสว่านายขิกกินเหล้ากับเพื่อนคนงานร้านก่อสร้าง
ก่อนจะหายตัวไปในภายหลังซึ่งลักษณะของศพแล้ว
มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องอีกหลายคน น่าจะสี่คน
เดาไม่ผิดหน้าสี่คน ก็ต้องอีกคนนึงต้องดูลาดราว
ซอยตรงนั้นมันมันน่าจะมีคนเห็นมันติดกับร้านซ่อมรถอะ
เป็นไม่ได้หรอกไอ้คนจ้างก็เป็นผู้รับเหมา
มันก็พูดกันนะผู้รับเหมาเป็นคนในนี่
เขาลือกันทำไมมันถึงฆ่า

นายประยูนแก้วพยศหรือจุ๊บคนดูแลร้านวัสดุก่อสร้าง
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
เพราะหลังเกิดเหตุหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย
ทั้งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบห้ามีนา
นายจุ๊บแจ้งความกับตำรวจสนบังเขน

แต่ญาติไม่ปลักใจเชื่อก่อนให้เบาะแสกับตำรวจ
จนสุดท้ายในจุ๊บไหวตัวทันและหลบหนีไป
ส่วนปมปัญหาความแค้นครั้งนี้
ตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว

ก็ ที่รู้การกระทำผิดเนี่ยประมาณสองคน
ในเบื้องต้นก็จะเป็น เป็นตัวผู้ดูแลร้าน
กับตัว คนงานคนหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหายไปจากร้านนะครับทั้งสองคน
ผู้หญิงคนหนึ่งเคยเป็นเสมียนอยู่ที่ร้านนี้นะ
มีความสัมพันธ์กับ ตัวของ ผู้ดูแลร้านนะครับ
จนกระทั่ง เรื่องแดงนะครับก็ได้แยก แยกออกไป
คือผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเสมียนเนี่ยได้ออกจากร้านไปนะครับ
ออกจากร้านไปปรากฏว่า ไปคบหากับ คนตาย

ตัวเจ้าของร้านก่อสร้างที่เป็นนายจ้างนั้น

เพราะช่วงเวลาเกิดเหตุเจ้าตัวเดินทางไปต่างประเทศ
และกลับมาภายหลังจากในขิกถูกฝังเป็นศพไปแล้ว
หลังจากนี้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งล่าตัวในจุ๊บ
และพนักงานอีกหนึ่งคนที่หายตัวไปมาสอบปากคำ
พร้อมเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่ม
เพื่อขอสารออกหมายจับภายในวันนี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน